คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ

ก็คือเรื่องของสิบสามคนที่ศูนย์หายไปในพื้นที่
ถ้ำเขาหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เป็นเด็กเยาวชนที่เป็นนักฟุตบอลสิบสองคน

เข้าไปที่ถ้ำนี้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงณขณะนี้
เรานับเวลาให้กับท่านผู้ชมดูนะครับว่า
เขาติดอยู่ในนั้นและทำการค้นหากันอยู่

กินเวลาไป ห้าสิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
เราจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันนะครับ
ราชการจังหวัดเชียงรายยืนยันว่า

แต่จำเป็นจะต้องรักษาเรื่องของชีวิตของเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้วางแนวทางในการค้นหาผู้สูญหาย

ติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ถ้ำเขาหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายครับ

ตอนนี้ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว ห้าสิบสี่ ชั่วโมง
กับปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่สูญหาย
ไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้
แต่ว่าทุกคนรวมทั้งผมและทีมข่าวยังคงปักหลัก
แล้วก็รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนี้ครับ
คุณผู้ชมซึ่งอยู่ด้านนอกของปากทางเข้าถ้ำ
แล้วด้านหลังผมเป็นกองอำนวยการในปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้ครับ
ถึงแม้ว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมารวมทั้งที่เรายัง
หนักสลับกันแต่ว่าทุกคนนั้นยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
ถึงแม้จะทำให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติ ติดลมติดโครนบ้านในการเข้าออกพื้นที่
รวมทั้งเจ้าที่แล้วก็ทีมข่าวของเราเองก็มีล้มบาดเจ็บเล็กน้อยเหมือนกัน
แต่ว่าทุกคนนั้นก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ
เพื่อให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าในพื้นที่นี้ค่อนข้างจะอับสัญญาณโทรศัพท์มือถือการติดต่อสื่อสาร
ระหว่างกันระหว่างด้านในกับด้านนอกค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
ทำให้มีผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เองก็เข้ามาติดเรื่องของเสา
ก็ทำให้การสื่อสารในพื้นที่นั้นค่อนข้างจะสะดวกมากขึ้น
แต่ก็มีติดขัดปัญหาอยู่บ้างเนื่องจากว่าคนค่อนข้างจะเข้ามาแออัดแล้วก็เยอะพอสมควรครับ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของแผนการปฏิบัติงานในค่ำคืนนี้กันบ้างว่าในพื้นที่นั้นจะทำอะไรกันบ้างครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับทางด้านของท่านณรงค์ศักดิ์โอสถนากร
พร้อมทั้งกองกำลังทหารในพื้นที่แล้วก็เจ้าที่กู้ภัยหน่วยซิลนั้นระดมกำลังกันเข้าไปที่บริเวณปากถ้ำกันทั้งหมดเลยครับ
เข้าไปในจุดที่น้ำท่วมขังอยู่บริเวณด้านในโถงของถ้ำครับ
เนื่องจากว่ามีการนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเอาไว้อีกสองเครื่อง
ที่เป็นการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็สูบน้ำออกจากถ้ำ
ที่มีความลึกสักประมาณห้าเมตรแล้วก็ระยะทางประมาณสิบห้าเมตร
แล้วก็ทำให้น้ำลดลงให้ได้มากที่สุด
เอาน้ำออกมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนางนอนกับอ่างเก็บน้ำน้ำผู้นั่นเองนะครับ
เพื่อหวังใจว่าจะทำให้น้ำในถ้ำนั้นลดลง
แล้วก็ทำให้ทางด้านของเจ้าที่นั้นสามารถเข้าไปค้นหาผู้ที่สูญ
ในถ้ำทั้งสิบสามคนได้ต่อในค่ำวันนี้
มีการสูบน้ำออกไปก่อนรวมทั้งติดตั้งเครื่องระบายอากาศ
เพื่อเป็นการระบายอากาศบริเวณทางเข้าถ้ำ
ให้สามารถที่จะหายใจกันได้มากขึ้นนั่นเอง
เมื่อสักครู่มีการเดินทางเข้าไปลากสายไฟเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมีการเดินเครื่องแล้วก็สูบน้ำออกจากถ้ำ
เหตุผลที่ต้องมีการสูบน้ำออกจากถ้ำ
อธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้ว่าบริเวณด้านในเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ลักษณะของลำธารเท่านั้น
แต่ว่าน้ำที่อยู่ด้านในถ้ำนั้นเป็นเหมือนแม่น้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมหาศาลอยู่ด้านในครับ
ถึงแม้ว่าทางด้านของหน่วยซิลสามารถดำน้ำเข้าไประยะทางไกล สิบห้า เมตร ลึก ห้า เมตร และไปพบเด็ก
การเอาทั้งสิบสามคนดำน้ำออกมาเป็นเรื่องที่ยากมากดังนั้นต้องทำให้น้ำนั้นลดลงไป
แต่ถ้าวิธีการนี้ทำไม่ได้ท่านผู้ว่าเองก็บอกกับเรานะครับว่า
ถ้าเป็นไปได้ถ้ารู้ว่าเด็กนั้นอยู่ตรงไหนอาจจะมีการสำรวจด้านบนของเขา
แล้วระเบิดให้เป็นโพรงเจาะลงไปแล้วก็โรยตัวลงไปเอาเด็กออกมาจากจุดนั้น
ถ้าเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่มีใครสามารถคาดกันได้
แต่ว่าท่านผู้ว่าย้ำว่ายืนยันและก็เชื่อว่าเด็กนั้นยังคงมีชีวิตอยู่
รวมทั้งการทำงานท่านบอกว่าก็คิดว่ามาถูกทางแล้วในการปฏิบัติงานมาทั้งหมด
ตลอดวันสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงทำแบบนี้ต่อไป
ช่วงนี้ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันหน่อยว่าให้สัมภาษณ์กับผมในช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าอย่างไรกันบ้างครับ
ตีสามกว่าเสร็จตีสี่เข้าพื้นที่เลยนะครับอันนั้นก็เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย
นาทีมีคุณค่าต่อน้องเขาทุกคนแล้วมันก็มันเหมือนกับผู้ปกครองด้วยนะฮะ
เขานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับเขาก็ เขาก็คงลำบากนะฮะเรา
เราเราก็เป็นกังวลกับเขาแทนด้วยเหมือนกัน ฝนตกตลอดเวลานะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านกำชับอีกอันหนึ่งก็คือว่า
ในการตัดสินใจใดก็ตามหน้างานเนี่ยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะน้องที่อยู่ข้างในหรือความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ที่อยู่ตรงนี้นะครับให้ดูแลด้วย ค่ำคืนนี้สิ่งที่เราจะทำคืออะไร
ค่ำคืนนี้สิ่งที่เราจะทำให้ได้คือเราจะเดินสายไฟเพิ่มเข้าไปข้างใน
ถ้ำให้ลึกที่สุดนะครับแล้วเราจะสูบน้ำนะครับ
เราจะสูบทั้งนอกถ้ำและในถ้ำเราเชื่อว่าระบบน้ำเนี่ย
น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับถ้าเราสามารถเอาน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำข้างนอกรอบรอบแถวเนี้ย
ออกจากอ่างได้สักบ้างหน่อยหนึ่งเราก็เชื่อว่าน้ำในถ้ำมันจะไหลจากที่สูง
อาจจะลงไปข้างล่างเราจะได้น้ำส่วนหนึ่งตอนนี้อะไรที่ทำแล้วเป็นประโยชน์เราคิดเราทำหมด
เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายความมั่นคงทหารพานมธบสามสิบเจ็ด ป่าไม้อุทยาน
ก็ร่วมกันกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับที่ชำนาญทางตรงนี้ตรวจมาสองวันแล้วฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวคืนนี้ก็แถวนี้แต่ท่านก็เห็นว่ามันมืดหมดนะฮะ
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ก็คงจะตรวจกันหนักอีกทีหนึ่ง

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานอีกหนึ่ง
ทีมงานเป็นทางด้านของกู้ภัยจากมูลนิธิกุศลศรัทธา
เดินทางมาจากสุราธานีมาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นำทีมโดยพี่นิติศักดิ์นะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
มาในวันนี้ภารกิจหลังจากนี้ไปพี่จะทำอะไรกันบ้างครับ
ก็หลังจากที่ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับก็ประเมินในพื้นที่แล้ว
ในส่วนข้างล่างเนี่ยในถ้ำเนี่ยเราคงจะไม่ได้ดำเนินการ
แต่หวังว่าเด็กเนี่ยลักษณะก็เหมือนกับคนหนีน้ำอะครับ
ก็จะมุ่งขึ้นสู่ที่สูง
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมุ่งสู่ที่สูงจากการประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย
เราก็จะเดินบนที่สูงเพื่อที่จะดูว่าอาจจะมีมีช่องใดที่สามารถที่จะโผล่ออกมาได้ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็คืนนี้ครับก็จะเรากำลังจะเดินทางเข้าในพื้นที่ตรงนั้นครับ
ก็จะเบื้องต้นเราประเมินด้านภูมิประเทศก่อนนะครับ
แล้วก็ด้านอากาศก็ตอนนี้ก็มีฝนตกอยู่
แต่ว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับการ รอคอยซึ่งน้องเองก็ เหนื่อย
หลายวันแล้ววันเวลามันยิ่งถอยลงไปเรื่อย

ถ้าเราเดินไปแล้วเราอาจจะพบหรืออาจจะไม่พบก็ตาม

แล้ววันนี้เราจะวางกรอบเวลาในการสำรวจเอาไว้
สักกี่ชั่วโมงถึงเช้าเลยไหมครับหรือยังไง
ตั้งใจว่าเวลานี้เราเข้าตอนนี้ก็น่าจะออกมาประมาณช่วงเช้าครับ

ก็ต้องเข้าไปดูอีกทางหนึ่งว่ามันสามารถที่จะ
จะมีช่องทางที่จะไปได้หรือเปล่า

แล้วก็จะได้ทำตารางไว้แล้วก็จะกลับมารายงานที่
ที่ส่วนกองอำนวยการอีกครั้งครับ
เป็นอีกข้อมูลให้กับทีมใหญ่ในการที่เอาไปดำเนินการต่อไปด้วยใช่ไหมครับ

พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการวางแผนต่อไป
แต่เราจะมีข้อมูลเบื้องต้นว่าเราไปเจอแบบนี้แบบนี้มาครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่มาร่วมปฏิบัติการค้นหาในวันนี้ครับ

ด้านซ้ายเข้าไปอีกสักประมาณเจ็ดกิโลเมตรที่
ทีมทางด้านของหน่วยซิลยังคงเข้าไปไม่ถึง
เพราะว่าน้ำท่วมสูงมากซึ่งเรามีข้อมูลจากท่านผู้ว่าว่าอีกต้องเจ็ดกิโลเมตรที่ยังไม่สามารถเข้าไปถึง
ก็คาดหวังนะครับว่าในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในโถงด้านในโถงหนึ่งจะมีทั้ง สิบสาม คนรอความช่วยเหลืออยู่ด้านในครับ
ผมและทีมข่าวรวมทั้งกู้ภัยทุกคนยังคงปักหลักเพื่อปฏิบัติการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิต
เพื่อนำพวกเขากลับออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้ากันได้กับทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
ผมทัศนัยโค้ทองทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ

ว่าทุกคนก็เป็นกำลังใจในการค้นหาให้เจอทั้งสิบสามคนกันอยู่นะครับ
ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวที่ไทยรัฐทีวีนะครับ